ถนนที่เป็นแยกข้ามทางรถไฟ

เช้าวันนี้ตีห้าห้าสิบนาที

รถไฟชนกับรถจักรยานยนต์
แต่ว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยข้ามไป
นะฮะดูมุมขวานะครับ

พอข้ามไปเนี่ยอีกขบวนหนึ่งมาคุณเขียนมาสอน
คาดว่าจะเห็นแต่ขบวนที่วิ่งจากขวามือไปซ้าย
แล้วไม่รู้ว่ามีขบวนอีกขบวนหนึ่งสวนมา

ถูกทับไปเนี่ยนะโอ้โหตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอะ
มีมีคนหนึ่งเขารีบไปดึงร่างออกมา

ก็เหมือนมันชนเต็มเลยค่ะคุณภาคภูมิ

แล้วร่างก็ถูกล้อรถไฟทับไปอีกนะครับ

แต่ก็มีบางคันที่ไปจอดอยู่ตรงกลางเลยก็มีนะ

คือชายหนุ่มคนนี้อายุสิบเก้าปีนะครับ
หมายเลขทะเบียนเจ็ดกไก่ขไข่หกศูนย์สี่หกกทมนะครับ
แล้วก็พุ่งข้ามเครื่องกั้นทางรถไฟไปนะครับ
ก็ถูกขบวนรถด่วนพิเศษที่ ยี่สิบเอ็ด กรุงเทพอุบลราชธานี

ชื่อว่านายจิรพงศ์จันด้วงอายุสิบเก้าปี

ใครเป็นญาติก็ลองติดต่อหน่อยนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้
ทางเพจเฟซบุ๊คทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทย
หรือว่าฝ่ายประชาสมพันธ์ของรฟทได้เอาคลิปมาแชร์
เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์ว่า
ต้องรอสัญญาณให้เรียบร้อยเท่านั้น
เครื่องกั้นเปิดเรียบร้อยถึงจะผ่านไป

เพราะว่าเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบหลังเกิดเหตุ
พบว่าเครื่องกั้นถนนทุกด้านของรถไฟเส้นนี้
ปิดอยู่นะครับยังไม่ให้ผ่าน
แต่พอรถไฟแล่นผ่านไปเท่านั้นแหละ

ยังไม่ได้เปิดให้ไปนะครับ
ซึ่งก็ขอให้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนว่าอย่าประมาทอย่าฝ่าฝืนนะครับ
ไม่เช่นนั้นเนี่ย โอ้โหเจ็บหนักนะ

เนี่ยเราเห็นภาพที่ลากออกมาจากรางเนี่ยค่ะ

อันนี้จอดคาอยู่ตรงกลางนี่ก็มีนะ
บางทีถูกแรงลมจากขบวนรถไฟพัดดูดเซล้มไปนี่โดนทับเข้าไปนี่ก็ยุ่งอีกก็มีนะ
บางคนเห็น ยังไม่มาวิ่งผ่านปุ๊บ บางทีไปสะดุดรางรถไฟล้มอยู่ตรงนั้นเนี่ยรถไฟมาเนี่ยทำยังไง
เนี่ย เห็นประจำ ต้องระวังจริงทุกวินาทีมีความหมายนะวินาทีความเป็นความตายนะคะ